นี่เวลาติดทีหรือเสพเข้าไปเนี่ยสมองสมองไปหมด ไปหมด
คนเป็นลูกชายคุณผู้ชมชื่อโกนะ
ไประแวงพ่อตัวเอง ระแวงระแวงพ่อกีบอกอืม ระแวงเรื่อง
พ่อกีแอบมีชู้กับเมียเมียผมปะเนี่ย เฮ้ย
สุดท้ายทำร้ายพ่อคุณผู้ชมตบตีพ่อเลยฮะ

ดูสิพ่อไม่สู้เลยนะ พ่อกีไม่สู้ครับนั่งอยู่กับพื้นอะ โอ้โหแล้วโกก็เอา ไม้อะท่อนเหล็กจะฟาดเอาฟาดเอา โอ้โหโอ้โห
เนี่ยแล้วเห็นเด็กอยู่ไหมคุณผู้ชม ลูกของโก ลูกแท้ๆแล้วโกจับลูก เออเออใครลูกใครอะ โอ้โห

ที่ผ่านมา โอ้โหพ่อกีแสงชวีคือคนที่โดนทำร้ายแล้วคน ทำร้ายก็คือ ค่ะ
ลูกชายแท้ๆของพ่อกีก็คือใน โก อ้อ
ลุงกีเขาเล่าให้ฟังพ่อกีนะพ่อกีเล่าให้ฟังว่า
โกลูกชายฉันเนี่ยหลอนยาคิดว่าเมียตัวเองอะมาเป็นกิ๊กกับฉันน่ะ
ก็เลยเอามีดพระอ๋อเป็นมีดพระนะฟันเบาที่ท้ายถอย

เด็กก็คือลูกชายวัยสี่ขวบโดนจับไว้เป็นตัวประกันครับ
กลายเป็นว่าลูกสี่ขวบต้องเห็นพ่อทำร้ายปู่นะ
ใช่โอ้โหคนในครอบครัวทั้งนั้นนะ
คุณผู้ชมไปฟังคุณพ่อกีหน่อยครับ
ครับเพราะว่า อุ้มผมไป ทุบตีที่ไปควันที่ บ่อปลาครับ
เล่ามาเลย ปลาแล้วก็ลากผมมาที่หน้าร้านขายของ
นะ จับลูกโกเนี่ยไปบำบัดเลย

ติดยาหนักแล้วก็ขนข้าวขนของในบ้านไปขายหมดเลย
เอาไปดำเนินคดีเลยโอ้โหนี่โดนดำเนินคดีไปหลายครั้งก่อนหน้านี้

แถมไปบอกตามร้านค้าแถวนั้นด้วยนะว่า
เดี๋ยวถ้าเจอพ่ออีกนะเดี๋ยวถ้าเจอพ่อกีอีกเนี่ยนะ

แล้วล่าสุดก็ยังหลอนอีกบอกว่าพ่อกีนี่แหละ

ขณะเดียวกันครับมีคลิปในอดีตที่โกเคยคลั่งถึงขั้น

แล้วพยายามจะไปทำร้ายเพื่อนบ้านด้วย

แล้วเขาก็ถ่ายคลิปจากชั้นบนเอาไว้ อ่า
มีการมาด่าพ่อแม่ตัวเองเพราะไม่พอใจที่พ่อแม่เนี่ย
โทรเรียกตำรวจมาจับครับไปดูคลิปนั้นหน่อย
มึงฟังถ้ามึงเป็นพ่อเป็นแม่คนน่ะ แจ้งมาจับตรงแจ้งตำรวจมาจับลูก เวลาลูกสูบยา กี่หนแล้ว แล้วมึงคิดดูได้ลูกกูกี่ขวบ เออ ดู ไม่ใช่ไม่อะหนูดูหนูดูนะแบงค์หนูไม่เคย ว่ามันนะถามมัน สิหนูเคยว่า
ความเจ็บปวดของกูอะพ่อแจ้งมาจับเพื่ออะไร เวลากูชวนหากิน
ดีๆพ่อหากินอ้าวหรือตอนนั้นจบเลย หากินไหม คือฤทธิ์ยาเสพติดก็ทำให้ความคิด
การ ใช้เหตุใช้ผลอะไรของโกก็ไปหมดแล้วนะคุณผู้ชมฮะ ฮะ
ตำรวจสภอินบุรีครับอยู่ระหว่างติดตามตัวในโกเนี่ยมาดำเนินคดี
มีการแจ้งความไว้แล้วนะแจ้งความไว้เมื่อสิบสามสิงหาคม
ข้อหาทำร้ายร่างกายบุปการีแล้วก็ทำลายทรัพย์สินจนเสียหายครับ
เป็นห่วงก็แต่ลูกนั่นแหละ

สี่ขวบต้องมาทนเห็นพ่อตนเองก็คือโก
ทำร้ายปู่ตัวเองก็คือพ่อกีอะ ใช่